นี่โอ้โหสาระเป๋า

สาระเป๋าที่นี่นี่สุดยอดของความอร่อย
เพราะว่าไส้ของเขาไม่ธรรมดา

มาซื้อเป็ดไปฝากสิคะร้านนี้

ร้านนี้ชื่อว่าร้านกำแพงแสนโภชนา

กับสาระเป๋าไส้เป็ดย่างวายครับ

นายสมคิตพาตินทุ
และนางตุ้งลุงพาตินทุนะครับ

ที่เปิดร้านขายข้าวหน้าเป็ดย่างอบน้ำผึ้ง

ร้านนี้เขาเปิดขายมานานกว่าสามสิบปีแล้ว
อยู่บริเวณสี่แยกไฟแดง
กำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ
เอาล่ะปัจจุบันครับเขาก็ส่งต่อฝีมือความอร่อย
ให้กับรุ่นลูกของทั้งสองท่านนะครับ
แล้วก็รุ่นลูกเขาก็บอกกับเราว่า
เนื่องจากที่บ้านเลี้ยงเป็ดอยู่เองแล้วด้วย

และเพิ่มมูลค่าของสินค้าจึงผลิตสาระเป๋าไส้เป็ดย่างออกมา
เพิ่งออกมาใหม่ในสัปดาห์นี้ ออกมา ปล่อยซิงเกิ้ลนี้ออกมา ซาลาเปาค่ะ
ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าลูกค้าบอกว่าอร่อยมาก
และที่สำคัญเวลามาทานอาหารร้านนี้แล้ว
เห็นสาระเป๋าไส้เป็ดย่างเนี่ยก็เลยอยากจะซื้อซื้อกลับไป
ฝากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องที่บ้านนั่นเองครับ
เขาบอกว่าสูตรเด็ดที่ครองใจลูกค้าก็คือสาระเป๋าที่เขาปั้นด้วยมือของเขา
เองกับมือไม่ใส่สารกันบูด

ถูกต้องนะครับแล้วก็อร่อยถูกใจไปลองชิมกันได้นะครับ
ราคาเนี่ยย่อมเยาว์ไม่แพงเท่าไหร่ก็สมราคาของเขา
ลูกหนึ่งก็ประมาณสี่สิบบาทแต่ถ้าซื้อสองลูกลดให้ห้าบาทเหลือเจ็ดสิบห้าบาท

เป็นเป็ดย่างมันไม่ได้เป็นแบบไก่เป็นอะไรห่าน

เอาล่ะไปกันได้นะครับที่อำเภอกำแพงแสนนะครับ
จังหวัดนครปฐมไปซื้อหาทานกันนะครับ
ร้านนี้เปิดทำการทุกวันในเวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสิบห้านาฬิกานั่นก็คือบ่ายสามนั่นเองครับ
นี่คือสุดยอดความอร่อยที่เรามานำเสนอปิดท้ายในช่วงของตลอดข่าวเช้านี้